เรามีส่วนทำหนัง

ถ้าเป็นโครงการที่เป็นแบบว่าผมแสดง
คนที่ยืนตรงนี้ ก็ร้องกันได้
วันนี้งานของเราตรงเวลา ครับ ลุ้นกันไป
ตื่นเต้นแบบใจสั่นนิดนึงไงครับ ปกติไม่เคยเห็นปีเตอร์แบบว่า
ร่วมงานอะไรอย่างงี้สักเท่าไหร่เนาะ อ่าใช่ครับก็คือตอนนี้นี่ก็อ่าออกไปถ่ายรายการกันอยู่
ครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ research ข้อมูลกันเยอะมากครับ
ตอนนี้เรามี เป็นรายการท่องเที่ยวครับ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มีพิธีกร สี่ คนครับ
แล้วก็นำเสนอในในมุมมองของคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ

ก็มีครับมีมีทำเรื่อยครับผมกับแจ๊คนี่ก็แต่งเพลงสต๊อกกันไปเรื่อยอยู่แล้ว

ตอนนี้กำลังคิดอยู่ครับว่าอาจจะมีโครงการนะครับเพราะว่ามันก็ใกล้จะยี่สิบปีแล้วเนาะ

ถ้ารวมแล้วมันจะหลายหลายสิบนะ ยี่สิบปี ยี่สิบปีอะไรที่ว่าอยากจะ มีโปรเจกต์

คงจะต้องเริ่มปล่อยเพลงอะไรบ้างครับ
แต่ที่หายไปนี่ไม่ได้ว่าทิ้งวงการทิ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วก็ ตอนนี้นี่คือ อันที่บอกได้นะครับ
ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับไอ้รายการ Biker ที่ผมกำลังทำอยู่

อยู่อันนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแต่งเพลงประกอบละคร

รายการเนี่ยครับ อืมอืม ใหม่กัน อะพี่ปีเตอร์ รายการที่ออกช่อง
ยังไม่บอกครับ อ่า กลับมาวันนี้ทางด้านเพลงเราจะมาทวงบัลลังก์ มัน

มันเป็นอะไรที่ อยากจะทำมาตั้งนานแล้ว เคยคิดจะทำกับ
ถนัด การทำกับข้าวอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นแบบว่าพวก ไว cooking อย่างเงี้ยครับแต่ว่า โครงการมันก็
เปลี่ยนเปลี่ยนแนวทางไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้

ดูกัน on air แล้วล่ะครับ พี่ปีเตอร์ถามถึงเรื่องส่วนตัวนิดนึง เห็นว่าเข้ากลับไปบ้านอะไรอย่างงี้ยังไงนะพี่ พี่จ้างถอยให้ นิดนึงนิดนึงนิดนึง เห็นเข้าไปบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถามเรื่อง ได้กลับไปบ้าน นิดนึงเหรอครับ ก็เข้าบ้านอยู่เรื่อยๆ
ก็ไม่ถึงกับบ่อยมากครับจริงจริงแล้วมันเป็น

ก็จะว่าไปแล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็
ทุกอย่างมันก็มีเหตุผลนั่นแหละครับมันก็มีที่มาที่ไป
ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันไม่สมควรที่จะพูดให้กับทุกคนได้ฟัง

งอะแหละ ที่ว่านี่เข้าเข้าไปทำอะไรไปทำธุระไปเอาของหรือไปหาลูกหรือว่ายังไงครับที่ที่ไป ก็จ
จริงแล้วอันดับแรกก็ต้องไปหาลูกอยู่แล้วครับแต่ก็ไม่ได้เจอทุกครั้งนะ
ตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยยังคะเห็นบอกว่าตอนนั้นแบบสิ้นเดือน อ่าใช่ครับ
ทำในเรื่องของสัญชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจะต้องมีคุณแม่อยู่
ผมรอตอนนั้นแต่ว่าคุณแม่ลางานไม่ได้เพราะว่าการบินไทยตอนนั้นเที่ยวบินเขาเต็มไปหมดนะครับลางานไม่ได้
ที่ว่าเนี่ยครับ สัญชาตินี่คือยังไงฮะสัญชาติให้น้องหรือว่าไงครับพี่ มันมันก็ด้วยอะไรนะครับ ตอนนี้ตัดสินใจ คือความสัมพันธ์คือจะยัง คือตอนนี้เนี่ยครับมันยังไม่ได้คุยตรงนี้มันมันคุยไม่จบ

ครับแต่ว่าก็ยอมรับว่ายังไงมันก็น่าจะรู้
ไม่อยากไม่อยากพูดอะไรที่จะเข้าใจกันผิด
ได้อย่างเงี้ยครับเพราะเดี๋ยวจะยิ่งไปกันใหญ่เพราะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็พูดพูดแบบนี้ก็
ไปทางนู้นพูดแบบนั้นก็ไปทางนี้
อะไรเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็โยนกันไปโยนกันมาอยู่หลายอย่าง
เตอร์แล้วที่ว่ารอคุณแม่เรื่องสัญชาตินี่คือยังไงจ๊ะ
ตัวผมนะครับตัวผมสัญชาติเดนมาร์กครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันเกี่ยวกับ
ว่า มันเกี่ยวกับว่าสัญชาติผมครับว่าจะทำสัญชาติไทยซึ่ง
ต้องมีคุณแม่อยู่ก็แค่นี้แหละครับ เราทำส่วนตัวแล้วส่วนลูกด้วยเกี่ยวไหมครับคือต้องผูกพันเกี่ยวกับ ลูกเขาสองสัญชาติอยู่แล้วครับเขามีสิทธิ์สองสัญชาติ
อยู่แล้วครับ แต่ยืนยันแต่ยืนยันใช่ไหมคะว่ายังไงครอบครัวคือไม่กลับมาเหมือนเดิม ยังไม่ยืนยันอะไรครับเขาบอกว่าเดี๋ยวขอคุยกันก่อนครับ อ่าไม่หมายถึงว่า รอผู้ใหญ่มาคุยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไอ้คุยนี่คุยเองอยู่แล้วครับคุยคุยเองอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่า
ใช่ครับไม่ไม่ครับก็ทางทางหลานไปหาไปหาคุณพ่อผม
ครับ เห็นว่ามีถ่ายภาพด้วยกันรวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ เราได้ไปด้วยไหมคะวันนั้น ครับใช่ครับ ทราบครับทราบทราบ วันนั้นไม่ได้ไปครับผมเข้าไปตั้งก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ถามคุณพ่อคุณแม่แบบเป็นตัวเชื่อมหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ มันตอนนี้มันก็คือคือจริงๆแล้วเวลาสองสองครอบครัว
จะบอกว่าไม่เกี่ยวก็ไม่ได้แต่จะบอกว่าเป็นเป็น

ลูกนะครับมันรู้สึกทุกคนนะครับ มันเป็นเรื่องที่ ครับครับมันมัน

ตรวจทำไม ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับโดนเรียกเลยครับ